สำหรับประเด็นความเคลื่อนไหวของเจ็ดพรรคฝ่ายค้านนะคะที่ต้องการให้ทุกฝ่าย
หันมาให้ความสนใจกับประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูล

เพื่อให้การแก้ไขนั้นเป็นไปได้ง่ายขึ้น
ก็ดูแล้วไม่ได้รับการตอบรับนะคะทั้งจากตัวนายกรัฐมนตรีเอง
รวมทั้งวุฒิสภาที่ก็มีส่วนสำคัญค่ะ
ในการที่จะแก้ไขหรือไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วย

ธงของผมก็คือจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมาย
ตามขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้
รัฐธรรมนูญนี้ก็ก็เพิ่งออกมาใช้งานนะ
ก็จะแก้กันไปเข้าขั้นตอนมา

ฝ่ายค้านต้องการให้นายกรัฐมนตรี
ถือทงนำในการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ตามขั้นตอนการแก้ไขรัฐธรรมนูล
กำหนดให้ยติขอแก้ไขเพิ่มเติม

คือคอรมอสสจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยคน
สสและสวไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน
และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คน
เข้าชื่อเสนอยติการแก้ไขเพิ่มเติม
รัฐธรรมนูญต่อรัฐสภา

ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนที่มีอยู่ทั้งหมด

โดยในจำนวนนี้ต้องเป็นเสียงของสว.

จะต้องให้ผู้แทนของประชาชนที่เข้าชื่อ

ต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง

ที่สมาชิกไม่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี

ถึงต้องถือทงนำในการแก้ไขรัฐธรรมนูล

จำนวนไม่น้อยกว่า แปดสิบสี่ เสียง

ซึ่งเดินสายทำความเข้าใจกับสื่อมวลชน

เพราะเกรงถูกมองเป็นเรื่องของการเมือง
แต่อยากให้เป็นเรื่องที่ประชาชนแสดงออก

Agenda ของเรา เราอยากให้เป็น

เพราะหนึ่งมันสังคมส่วนหนึ่งดี

รัฐบาลเองแต่อยากแก้บางมาตราเท่านั้น

ต่างทยอยยื่นยติต่อประธานสภา
ผู้แทนราษฎรเพื่อขอให้ตั้งกรรมาธิการ
ศึกษาแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูล

ต่อคิวให้สภาพิจารณาอยู่

ที่ยังคงไร้ท่าทีในประเด็นนี้